มาดูเหตุการณ์ระทึกนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

จะนั่งรถจากมหาสารคามมาขอนแก่นใกล้นะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตร
แต่ว่าถูกไล่ลงกลางทางค่ะเขาไม่รู้จะทำยังไง
เขาก็เลยเดินไปเรื่อยเข้าไปสู่ชุมชนแห่งหนึ่ง
คนที่อยู่ในชุมชนตกใจด้วยว่าเขาเป็นโจรไล่เขาอีกนะคะ
เขาก็เลยปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาแบบนี้

คนก็ยิ่งตกใจหนักนะคะก็มามุงดูกันเนี่ยนะคะ
เขาก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยอยู่บนหลังคาเนี่ยเป็นชั่วโมงนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วผู้จาเกลี้ยกล่อมจนเขายอมลงมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ชุมชนมิตรภาพดอนดู่เมืองใหม่อำเภอเมืองขอนแก่น
คือตอนแรกเลยชาวบ้านเขาแตกตื่นตกใจ
กลัวมันจะมีอันตรายเพราะเขาเห็นชายวัยรุ่นหน้าตาไม่คุ้นไง
เดินเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นไปเดินอยู่บนหลังคา
บนห้องแถวชั้นเดียวแบบนี้แล้วก็พูดอยู่คนเดียว
ชาวบ้านเขากลัวว่าถ้าคลุ้มคลั่งมาลงมาข้างล่าง
มาทำร้ายร่างกายคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ต่อมานายสุภเริกพุทธโภษีอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาศัยอยู่ในชุมชนนี้ตะโกนพูดคุยกับผู้ชายคนนี้
ยืนอยู่บนหลังคาตอบโต้ไปตอบโต้มา
ทราบชื่อชื่อเล่นบอกแค่ชื่อเล่นแค่นั้นแหละ
ชื่อว่าในหมึกเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ถามว่าทำไมไม่ลงมาเขาบอกว่าไม่กล้าลงจากหลังคา
เพราะกลัวชาวบ้านจะทำร้ายแล้วก็กลัวตำรวจจะมาจับชาวบ้าน
ก็เลยยืนยันไปว่าลงมาเถอะไม่ทำอะไรหรอก
ผ่านไปค่ะครึ่งชั่วโมงยอมลงมานะคะ

ดื่มอึกอึกอึกหมดรวดเดียวสองขวดแล้วก็นั่งพัก
นายสุภเริกคนที่เกลี้ยกล่อมจนนายหมึกยอมลงมาบอกว่า
เขาเคยทำงานเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลจิตเวท
ก็เลยสังเกตเห็นอาการของในหมึกจนมั่นใจว่า
ไม่น่าจะเป็นอาการของคนเมายาเสพติดไม่น่าจะเป็นอันตราย
อาการของเขามีแค่ความวิตกกังวลเพราะว่ายังสื่อสารกันได้ดี
จนทราบว่าเขาได้ข้อมูลมาแบบนี้นะ
หมึกเนี่ยออกมาจากบ้านนั่งรถบัสโดยสารจากอำเภอเชียงยืน
จังหวัดมหาสารคามจะมาหาเพื่อนในขอนแก่น
แต่ไม่มีเงินจ่ายค่ารถขึ้นรถไปแล้ว
พนักงานในรถถามเขาจะมีการจ่ายเงินกันตอนกลางทาง
ไม่มีเงินจ่ายให้เขาถูกไล่ลงมาจากรถกลางทางค่ะ
จากนั้นก็เดินเท้ามาเรื่อยมาถึงชุมชนนี้แหละ
ชาวบ้านเห็นหน้าตาไม่คุ้นคิดว่าเป็นขโมย
ก็จะทำร้ายเขาก็เลยกลัวเหมือนกัน
ขึ้นไปอยู่บนหลังคาเอาฟังเสียงคนเกลี้ยกล่อมค่ะ
ผมเคยทำงานเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้อยู่บ้านจิตเวชครับ
ผมก็เคยคุกคีมาแล้วก็ดูดูแววตาของเขาดู
ดูอาการทุรนทุเขาเรียกว่าสั้นอะ
พวกนี้เวลาที่มีอาการเนี่ยเขาจะมีสายตาเนี่ยเขาจะมองอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งถ้าคนไม่รู้ก็จะว่าติดยาเสพติดแต่ไม่ใช่
เขายอมลงมาเองมาพูดคุยแล้วก็บอกว่าถ้าจะฆ่าผมก็ฆ่า

ผมก็ว่าผมอยู่อำเภอ ซำสูงซึ่งอยู่ใกล้กับเชียงยืน
มาคุยเป็นพี่เป็นน้องกัน มีอะไรจะได้สื่อสารบอกพี่บอกน้องได้
ผมก็บอกแค่นี้เขาถึงยอมลงมา
เขาก็มีวิธีพูดคุยนะอำเภอใกล้เคียงกัน
เราเป็นพี่เป็นน้องกันลงมาคุยลงมาคุยสรุปสำเร็จเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าคนเกลี้ยกล่อม
จะเคยทำงานที่โรงพยาบาลจิตเวทแล้วก็สังเกตเห็นอาการของในหมึกแล้ว
ไม่น่าจะเสพยาเสพติดแต่อย่างไรก็ตามเขาขอ
เบอร์โทรของญาติในหมึกให้มานะคะ
พูดคุยกับญาติของในหมึกค่ะญาติของในหมึกบอกว่า
หมึกป่วยมีอาการทางจิตมานานแล้ว
ขาดยามาสองเดือนแล้วหายออกไปจากบ้านตอนเช้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปไหนดีจังเลยที่คุณเนี่ยโทรมาจะได้รู้นะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วพอญาติรู้ว่าปลอดภัยขอบคุณค่ะ
แล้วก็ประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะกู้ชีพ
นำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์
ก่อนที่จะติดตามมาดูแลอีกทีค่ะ